ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูการพัฒนาภูเก็ต
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ดังนั้นจากนี้ไปครับเมื่อตั้งโจทย์ใหญ่ว่าเรา
ภูเก็ตจะเป็นเมืองนำร่องจะสร้างเมืองนี้ให้อัจฉริยะ
ต้องลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเครือข่ายต่าง

จะทำอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
จังหวัดภูเก็ตถูกจัดให้เป็นเมืองอัจฉริยะ
หรือภูเก็ตสมาร์ทซิตี้แห่งแรกของประเทศไทย
เนื่องจากภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ
ในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ทั้งในแง่โครงสร้างพื้นฐานนักท่องเที่ยว
และสามารถรองรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ที่สำคัญยังมีความพร้อมด้านเทคโนโลยีที่ได้มีการพัฒนาไปมาก

รวมถึงเราจะเราต้องการที่ทำให้ภูเก็ตเนี่ย

การขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล
ก็คือการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
การทำงาน และการดำเนินธุรกิจ
รวมถึงการนำเทคโนโลยีไปใช้ในรูปแบบอื่น
ที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในเชิงสร้างสรรค์
เพื่อการพัฒนาประเทศ
ภูเก็ตเองเนี่ยเป็นเมืองสำคัญนะคะของประเทศไทย

ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวก็จะใช้เวลาที่มาท่องเที่ยวด้วย

ภูเก็ตเราก็จะเห็นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ
โดยเครื่องบินหรือโดยรถยนต์อะไรต่าง

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกในการที่จะก้าวสู่

จึงเป็นการกระตุ้นและตอกย้ำคนในพื้นที่
ให้เร่งพัฒนาและวางรากฐานทางด้านดิจิตอล

ประกอบไปด้วยการพัฒนาเมืองที่เอื้อต่อการทำธุรกิจ
การพัฒนาเมืองด้านการประหยัดพลังงาน
การพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ปลอดภัย
และการพัฒนาเมืองที่สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างกันได้อย่างสะดวก
การจัดงานครั้งนี้ทยอยจัดมาแล้วในจังหวัดขนาดใหญ่ของแต่ละภาค
เช่น กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ขอนแก่น
เพื่อสร้างความตื่นตัวให้กับประชาชน นักเรียน นักศึกษา นักลงทุน
ผู้ประกอบการและนักธุรกิจทั่วประเทศ
ปรับตัวให้เข้ากับการก้าวสู่ดิจิตอลไทยแลนด์ในยุค สี่
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน